โจ๊กบอกไม่ขอแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้
ผู้สื่อข่าวก็ตื้อแหละก็ถามอีก
ว่าเอาแล้วแล้วจะยังไงอะ รู้สึกยังไงอย่างสักนิดนึงนะบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานก็ตอบสั้นว่า

แล้วบิ๊กโจ๊กต่อสายแสดงความยินดีกับบี้ต่อเลยนะคะ
แล้วบอกเลยว่าผมไม่ขอคุมงานสืบสวนสอบสวน
ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายงานให้ตามความเหมาะสม
ผมพร้อมปฏิบัติหน้าที่
ก็ต้องยินดีกับท่านนะท่านเป็นผบก็ต้องยินดีนะครับนะ

วัน พุธพฤหัสศุกร์ สามวัน

บอกจะไม่ขอทำงานสืบสวนแล้วเหรอ
ก็บอกว่าไม่ขอคุมงานสืบสวนสอบสวน
ให้ผบตรมอบหมายงานให้ตามความเหมาะสม

หรือถ้าพบตรมอบหมายงานใหม่ให้คุมงานสืบสวนเหมือนเดิม

ก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่นะคะ

คดีของบิ๊กโจ๊กแล้วก็คดีของ

ก็ให้กำลังใจให้เปิดหน้าสู้แบบ

และทนายอนัญชัยกล่าวทิ้งท้ายบอกว่า
จับตาดูให้ดีนะคุณภาคภูมิ ทำไมฮะ

ดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น กับวงการศรีกากี

ไม่มีมวยล้มนะครับ

คือความจริงถ้าเกิดไปฟังแล้วมันเป็นการต่อเนื่องเนี่ย
ตอนที่นักข่าวถามตรงนี้

ที่แต่งตั้งแล้ว เสร็จเรียบร้อยคือได้บิ๊กต่อ ค่ะ

โจ้ก็บอกอ๋อพร้อมปฏิบัติหน้าที่อะไร
แล้วทนายชัยก็พูดต่อเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์

ขอให้จับตาดูจะสะเทือนวงการศรีกากีสัปดาห์หน้า
จริงตอนที่นักข่าวถามบิ๊กโจ๊กที่บอกว่ารู้สึกยังไง

นี่เห็นไหมก็คนก็เลยแบบเอ๊ะ
มันจะเป็นเรื่องฟ้องหรือไม่ฟ้องอะไรเกี่ยวกับเรื่อง
เพราะว่า ลานะฮะลาราชการเป็นครั้งแรกในรอบปี
ลาเป็นเวลาสามวันด้วยกัน ลาก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายน
ก็คือพุธพฤหัสศุกร์ใช่ไหมตั้งแต่เมื่อวาน นะฮะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวได้ติดเสาร์อาทิตย์อีกสองวันนะครับ
ไม่มีตำรวจชุดติดตามตามไปด้วย
และส่วนใหญ่บิ๊กโจ๊ก เวลาที่ว่างจากงานราชการเนี่ย
ก็มักจะไปส่วนตัวแล้วก็ไปทำบุญตามวัดต่างเป็นประจำอยู่แล้ว

พลเอกสุรเชษฐ์ จะไปพบ ทนายอนัญชัยที่สำนักงานกฎหมาย
เพื่อปรึกษาแนวทางต่อสู้คดีนะครับ
โดยเฉพาะการยื่นคำร้องต่อสารให้พิจารณาไต่สวนเรื่องการละเมิดอำนาจศาล

ที่ระบุแค่บ้านเล็กที่ไม่ระบุชื่อเจ้าของบ้าน
และการยื่นคำร้องที่สารอาญากรุงเทพใต้

ชุดตำรวจของบิ๊กโจ๊กแปดนาย
โดยเป็นการขอหมายไม่ระบุยศนำหน้า
ไม่มีการระบุอาชีพที่ชัดเจน
ความเคลื่อนไหวที่กองบังคับการตำรวจนครบานห้านะฮะ
วันนี้ พลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์
ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
เปิดเผยกับทีมข่าวว่าหลังประชุมติดตามความคืบหน้าคดี
ในการขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหาเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
ซึ่งเกี่ยวยงไปถึงลูกน้องบิ๊กโจ๊ก
บอกว่าไม่รู้สึกกดดันในการทำงาน
ไม่มีใครโทรมากดดันด้วย
การที่บิ๊กโจ๊กตั้งทนายความมาสู้คดี
ไม่กังวลเพราะปฏิบัติตามขั้นตอนทุกอย่าง
ไม่มีการปกปิดข้อมูลอะไรต่อสาร
ส่วนการบันทึกข้อความในหมาย

เนื่องจากว่าการขอหมายค้นต้องถ่ายสำเนาออกมาจากทะเบียนราช
ในทะเบียนราชทุกคนจะเป็นนายหมด

และการดำเนินคดีฐานกระทำความผิดต่าง

ก็อยากจะให้เกียรติกันไม่อยากให้ลงตำแหน่งไป
ผลประชุมสรุปข้อมูลทางธุรกรรมการเงิน
ของกลุ่มผู้ต้องหาบัญชีม้านะฮะ
ที่เชื่อมโยง มาจากบุคคลต่างเนี่ย
วันนี้โอ้โหนี่ฮะบอกมันมีการเชื่อมโยงไปถึง
สื่อมวลชนด้วยเจ็ดคนนะฮะ
กับสมาคมสื่อมวลชน
ที่เป็นชื่อบุคคล อีกหนึ่งสมาคม
เมื่อวานบิ๊กโจ๊กบอกให้เงินนักข่าวใช่ไหมทีละหมื่นทีละหมื่น

ก็อย่างที่เราบอกอันนั้นคือบิ๊กโจ๊กบอกเอง

แต่ที่เขาบอกเป็นรายงานว่าจะขยายผลไปถึงนักข่าวสื่อมวลชน

คือพลโทไตรรงค์บอกว่าเป็นสื่อมวลชนเจ็ดคน
แล้วก็สมาคมสื่อที่ใช้ชื่อบุคคลอีกหนึ่ง
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาว่าจะออกหมายเรียก
เพื่อมาสอบปากคำในฐานะพยานหรือไม่
โดยจากการตรวจสอบพบว่าสื่อมวลชนเจ็ดคนนี้
หรือว่าจะเป็นชื่อบุคคลในฐานะสมาคมเนี่ย

บางคนก็รับต่อเนื่องเป็นรายเดือน
บางคนก็รับเป็นครั้งไปก็มี
ไม่ทราบว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือเปล่านะครับแต่ว่าตามรายงานสืบสวนเนี่ย
ก็พบว่าเป็นชื่อบุคคลนะครับแต่ก็ตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ
เห็นมีชื่อตามที่ข่าวก็เลย ทำรายงานสืบสวน
ให้กับพนักงานสอบสวนตามที่พนักงานสอบสวนสอบถามมา
การทำงานในคดีนี้ท่านมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ดันไหมครับ เอ่อก็ไม่กดดันนะครับผมเรียนนะครับว่า
การทำงานมี กระบวนการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
แล้วก็ไทม์ไลน์อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบแล้วนะครับ
มีระยะเวลาการทำงานที่ ยาวนานมานะครับก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ก็เชื่อมั่นนะครับในทีมงานน้องทุกคน
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับมี ที่ปรึกษาของบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ อ่าพลตำรวจโทไพโรธ กุจิรพันธ์นายกสมาคมพนักงานสอบสวน
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตคุมนี่นะฮะเป็นที่ปรึกษาของบิ๊กโจ๊ก
มาที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าเหมือนกันนะฮะ ที่
งานอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อมาชี้แจงเส้นทางการเงินที่ถูกระบุว่า
มีการโอนเงินจากนาย พุทธิพงศ์ หนึ่งในผู้ต้องหาบัญชีม้าเนี่ย
เข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ โอนไปยังบัญชีของ พันโทคริส
ปริยเกตรองผู้การสืบสวนสพสำรงเหนือเป็นหนึ่งในแปดที่
ถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วพันโทคริสก็โอนเงิน
เข้าบัญชี ของ พลโอโทไพโรธนะฮะ โดยบอกว่าโอนเข้ามาตั้งแต่
ปีหกห้าเดือนละห้าหมื่นเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในสำนักงานสมาคม
พนักงานสอบสวนโดยเป็นค่าใช้จ่ายทั้งค่าน้ำค่าไฟของ
สมาคม นอกจากนี้ยังมีการโอนเงินรายเดือนในฐานะที่ปรึกษา

อีกเดือนละห้าหมื่น แต่ยืนยันว่าเงินจำนวนดังกล่าวที่ได้รับโอนมาเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือบัญชีม้า
และไม่มีส่วนร่วมสมคบในการกระทำความผิด
นี่ตรงนี้นะฮะที่ที่ปรึกษาบิ๊กโจ๊กเนี่ย

แต่วันนี้เนี่ยถูกเรียกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเงินที่ได้มาจากบัญชีม้า
ในแก๊งเว็บพนันออนไลน์แล้วบัญชีนี้ ที่ชื่อ
คันชิตถ้าเกิดพันโทคริสเนี่ยต้องชื่อคันชิตใช่ไหมบัญชีคันชิต

เพราะว่ารองหนึ่งพันเอกภาคภูมิเนี่ยเขาจะ
ส่วนคันชิดที่อยู่ในมือก็คืออยู่ในมือพันตำรวจโทคริส
ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายหนึ่งก็คือสำนักงาน ของ
สมาคมพนักงานสอบสวนเดือนละห้าหมื่น
ค่าใช้จ่ายหนึ่งก็ในฐานะที่ปรึกษาบิ๊กโจ๊ก
เดือนละห้าหมื่นให้พลโทไพโรธ

แต่ว่าพลโทไพโรธยืนยันว่าไม่รู้เรื่อง
เขาโอนมาก็ไม่รู้หรอก
มันเป็นบัญชีม้าโอนแบบไหนอะไรยังไง
พร้อมกับยกตัวอย่างว่าหากมีคนร้าย
นำเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติด
ไปซื้อของกับแม่ค้าเนี่ย
โดยที่แม่ค้าไม่รู้เลยว่าบุคคลที่มาซื้อของเป็นคนร้าย

เช่นเดียวกับตนเอง
ที่ไม่ทราบว่าเงินจำนวนดังกล่าวมีที่มาอย่างไร
รู้แค่ว่าได้รับจากผู้บังคับบัญชา
คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
เพื่อโอนให้กับตัวเองต่อเท่านั้น ดังนั้นจึงขอยืนยันในความบริสุทธิ์

แล้วก็หมายจับตำรวจแปดนายเนี่ยทางพลโทไพโรธนะครับ

เนื่องจากไม่ระบุข้อมูลส่วนตัว
ทั้งยศตำแหน่งอาชีพการงาน
ทำให้การสอบสวนจะไม่มีความเที่ยงตรง
และหากยังทำคดีแบบมีความสงสัยแบบนี้
ทำให้การสอบสวนถูกโอนไปหน่วยงานอื่นก็ได้
แล้วมันก็จะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยรวมครับ
บิ๊กโจ๊กแล้วก็นายตำรวจทั้งแปดนายบอกว่า

พูดถึงเรื่องประเด็นบัญชีพนันหรืออะไรก็ตามเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเส้นทางการเงินไปถึงเนี่ย
มันเรื่องใหญ่จริงมันดูรอดยาก

เอาจริงทนายอนัญชัยที่มารับเป็นทนายเนี่ย

ไม่ใช่ตัวเลขกลมแต่เป็นตัวเลขละเอียดเนี่ยหนักใจไหม
นายอนัญชัยบอกว่าผมไม่หนักใจเลย

ได้คุยกับทุกคนแล้วทุกคนก็ดูมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสขึ้น
ผมก็บอกเขาไปแล้วว่าถ้าบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยก็ไม่ต้องกลัว
เพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แนวทางในการต่อสู้คดีเนี่ยผมบอกแล้วให้ตำรวจทั้งแปดนาย
ไปหาพยานหลักฐานมาและเอามาคุยกัน

เส้นทางการเงินเนี่ยไปหาเรื่องเส้นทางการเงินหาหลักฐาน
ความรู้หรือไม่รู้ว่าเงินที่เข้ามาเป็นบัญชีม้าจริงหรือไม่
อันนี้ทั้งแปดคนต้องไปหามาเองแล้วเอามาคุยกับผม

ถ้าถามว่าหนักใจไหมไม่หนักใจเลย
แม้จะเป็นประเด็นของพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิที่หลายคนมองว่า

เพราะถูกพาดพิงว่าเป็นเจ้าของบัญชีเป็นเจ้าของเว็บตัวจริง
ทนายนัญชัยบอกผมไม่หนักใจใครเป็นพิเศษเลย
จะมีภาพนั่งตักภาพโอบเอวกันหรืออะไรใดก็แล้วแต่

ส่วนความกังวลว่ารายละเอียดของคดีจะมีมากกว่านี้ไหม
ผมมองว่าขึ้นอยู่กับตำรวจทั้งแปดนายนะ

ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการบนชั้นศาล

แย้มทีเซอร์หรือว่าช่วยบอกแบบ
อะไรสักเล็กน้อยหน่อยได้ไหม
ทนายอนัญชัยบอกว่าบอกไม่ได้

แต่บอกไว้เลยนะว่าบอกเป็นคำโปรยแล้วกัน

คนไทยต้องช็อกกันทั้งประเทศแน่

ซึ่งการต่อสู้ใช้หลักการทางกฎหมายล้วน

เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กและตำรวจทั้งแปดนายนะ

ใหญ่ระดับชาติ บิ๊กเซอร์ไพรส์ในที่นี้จะเป็น รูปแบบของการไป ช็อกกันทั้งประเทศ อ่าเดี๋ยว
น้องรู้ แล้วคนที่จะไปกับพี่นี่ก็ไม่ธรรมดา เอกสารหรือว่าอะไร เป็นการต่อสู้ทางกฎหมายทางการใช้กฎหมายหรือว่ายังไง อืม ครับ กฎหมายล้วน ๆเพราะกฎหมายล้วนๆไม่แล้วกฎหมายเนี่ยเป็นกฎหมายที่พี่จะสอน
สอนหน่วยงานรัฐทั้งหน่วยงานเลย
ว่าอย่าทำอย่างนี้ ถ้าสมมติเปิดเผยไปแล้วจะกระทบต่อหน่วยงานไหน เป็นพิเศษ ใช่
ก็ทะเลาะใครอยู่อะตอนเนี้ย วงการสีกากี วันที่ไปทำบิ๊กเซอร์ไพรส์นี่บิ๊กโจ๊กจะไปด้วยไหมคะ อ๋อแน่นอน อ๋อไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เป็นหลักฐานที่เรามีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว

ชนรู้ทั้งประเทศ ตื่นเต้นเลยไหม

เนี่ยมาบอกช็อกทั้งประเทศเลยนะ เดี๋ยวรอฟังนะฮะ โอ้โห
ผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมก็เชิญทนาย
เดชากิติวิทยานันต์
มาคุยเรื่อง การ ฟ้องไม่ฟ้อง
เรื่องแต่งตั้งพบตรอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะอ่ามากับรองแต้มอะนะ

เกี่ยวกับเรื่องของคดีของตำรวจแปดนายแล้วก็บิ๊กโจ๊กด้วย
ค่ะ ผมต้องถามก่อนเลยนะ

คือมันหลายเรื่องหลายราวนะฮะอ่า
คือ แหมเมื่อก่อนวิวาทะผ่านสื่อกันบ่อย

เมื่อวานนี้ที่มาทำคดีให้กับบิ๊กโจ๊กกับตำรวจแปดนาย
จบรุ่นใกล้ๆเคียงๆกันนะอายุก็พอๆกันอ่า

เต็มที่เลยเขาไม่ฟ้องผมหรอกเชื่อดิ เขาไม่ฟ้องผมหรอกเชื่อเถอะเชื่อได้ไหมพี่อุ๋ย ก็ไม่รู้ว่าคุยไปแล้วทั้งรายการอะ อันนี้รายการพี่อุ๋ยคนเดียวเนาะ เดี๋ยวรอฟังหลังจบไทยรัฐนิวโชว์